เอาคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ถ้าจำได้เราให้ดูคลิปคลิปหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเป็นคลิปพ่นไฟไล่ผี
เป็นหมอผีคนนึงที่เขาใช้วิธีการพ่นไฟใส่คนที่จะมาแบบรับการรักษาค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะเพราะวันนี้เราไปคุยกับหมอผีคนนี้มาด้วย

ลองดูนี่ที่นอนอยู่นั่นคนนะคะ

เมื่อวานดิฉันวิเคราะห์กับคุณเขมมาสอนนะ
ว่าเขาร้องเพราะเขาร้อนจากไฟ
หรือว่าหรือว่าผีกันแน่ที่ร้อง
ผีออกหรือว่าผีร้องหรือว่าร้อนจากไฟ

ใช่เอาแค่ผ้าคลุมแต่ว่าพ่นไฟเข้าไปขนาดนั้น

แล้วก็เอามือตบที่ศีรษะคนที่นั่งอยู่ไปสี่ครั้ง

เพราะหนึ่งคือเรารู้แค่เราถูกผ้าคลุม

ถึงเวลามันคงร้อนวาบขึ้นมาแบบ
ก็ผ้าเป็นสีดำเลยเห็นไหมอะ อ๋อ

วิภาควิจารณ์คลิปนี้เยอะมาก
หลายคนบอกเลยว่าโอ้โหนี่มาไล่ผีอะไรแบบนี้มันอันตราย

ไหม้บ้านไหม้คนขึ้นมาทำยังไง

อีกคลิปนึงคาถาหยุดฝนค่ะ

แล้วยังไงแล้วฝนไม่ตกอย่างนี้เหรอ?

เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วฝนตกไหม

แล้วก็จะทำให้เนี่ยที่ว่าลมแรงเนี่ย ฝนจะไม่ตกแล้ว

คาถาไล่ฝน เอาไม่เป็นไรไปคุยกับเขาหน่อยละกันนะคะ เราส่งคุณระวีการ

เขายืนยันบอกว่าอุ้ยคลิปนานแล้ว นานมากแล้ว เกือบปีก่อน โอ้ยปีก็ไม่นานหรอกอาจารย์ ทำไมอาจารย์ว่าไงว่ามา เกือบปีก่อน

คลิปที่เผยแพร่ออกไปผมไม่ได้อวดอ้าง
คือภรรยาผมเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้เอง
ตั้งใจจะให้ลูกศิษย์เอาไว้ดูกันในกลุ่มนั่นแหละ
แต่แม่คลิปมันดันหลุดน่ะ

เอาพิธีพ่นไฟไล่ผีก่อนนะ
มีชื่อนะชื่อพิธีกระสินไฟค่ะ

โดนของที่มองไม่เห็นเข้าตัว
ทีนี้คนที่มาให้ไล่ผีวันนั้น
ที่ที่อยู่ใต้ผ้าผ้าขาวม้าที่พันตัวเนี่ย

พ่อแม่เป็นคนมาขอให้อาจารย์ช่วยเอง

ไม่พูดไม่จาเหมือนคนโดนของ

โอ้โห ดวงตกนะเนี่ย
อาจารย์บอกเด็กคนนี้ดวงตก

เจออาจารย์พ่นไฟไปส่งเสียงเลยเห็นไหม

ไหมนี่จากซึมไม่พูดไม่จา

เดี๋ยวให้ฟังเสียงอีกทีหนึ่งก่อนฟังดีคุณผู้ชม

เห็นไหมอย่าว่าแต่พูดเลยลูกร้องเลย

เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของเด็กผู้ชาย
ที่อยู่ในบ้านที่เห็นไฟแล้วร้อง

ร้องดีเลย์เหมือนกันนะเพราะว่าไฟอะดับไปแล้ว

อืม

ใช่ อาจารย์ภาคีบอกที่ผ่านมาบ้านที่อยู่ไม่เคยเปิดเป็นสำนักอะไรหรอก
ปงติดป้ายเชื้อเชิญก็ไม่มีมีแต่
ชาวบ้านลูกศิษย์เขาเดินทางมาหาเองมาขอให้ช่วยรักษาเท่านั้นอันนี้ในบ้านเขาอู้ ครับ
ก็จะมีของสิ่งที่เขานับถืออยู่นะเต็มบ้านอยู่เหมือนกันนะคะ

ซึ่งอาจารย์บอกว่าเรื่องกระแสวิจารณ์ในแง่ลบอาจารย์ก็เข้าใจนะ
เรื่องที่อมน้ำมันแล้วพ่นไฟเนี่ยอาจารย์ก็ขอยืนยันอีกทีนึงแล้วกันว่า

เป็นน้ำเทียนที่ต้มเองตอนทำพิธี
เนี่ยที่อมอยู่เนี่ย น้ำเทียน คือน้ำเทียนมัน ติดไฟด้วยเหรอ? ไปก็จะเป็น อ่า
เหมือนพวกน้ำตาเทียนอะไรพวกนี้เหรอ?

เพราะส่วนมากเวลาที่เขาแสดงพ่นไฟเขาจะอมน้ำมันใช่ไหม
ใช่ทีนี้ทีมข่าวเลยบอกว่าเอางี้ได้ไหมอาจารย์
อาจารย์ทำพิธีกระสินไฟให้ดูอีกทีได้ไหม

อาจารย์บอก ไม่ได้ ทำไม่ได้ ไม่ทำแล้ว

ใช่เพราะการทำแต่ละครั้งเฮ้ยมันเหนื่อยนะ
ไม่ใช่อยากจะทำก็ทำได้นะมันเหนื่อยต้องใช้เวลา
ต้องใช้จิตสมาธิสูงอีกอย่างที่ไม่อยากทำก็คือ
ยิ่งทำคนก็ยิ่งวิภาควิจารณ์เอาอย่างนี้แล้วกัน
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่บังคับ

ทีนี้มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าคือเรื่องค่าครู
เขาบอกว่าโอ้โหคนที่มาเนี่ยนะมาหาอาจารย์เนี่ยมีค่าครูหลักหมื่นเลย
อาจารย์ภาคีบอกโอ้โห ทุกครั้งที่มีคนมาขอให้ช่วยนี่นะ
อาจารย์จะบอกตลอดเลยว่าค่าครูที่ว่าเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แล้วก็ถามตามกำลังศรัทธาทุกครั้งเลย
บางรายบอกไหวที่เท่าไหร่ก็ไหวเท่านั้นบางรายบอกไม่มี
อาจารย์ยังบอกให้ไปเก็บหินมาเป็นค่าครูก็มี

ยืนยันว่าทุกอย่างคือจิตศรัทธาของคนที่เข้าเข้ามาขอความช่วยเหลือ

เราก็เลยถามว่าโอเคโอเคแล้วไอ้คาถาหยุดฝนล่ะอาจารย์ เออ
อันนั้นเป็นวิชาที่ร่ำเรียนมาก็ไม่ได้อยากเชื้อเชิญให้ใครมาเชื่อถือเหมือนกัน ก็คือคนในบ้านเขาก็ร้อนเดือดร้อนใจว่าอาจารย์จะเสียชื่อเสียงแต่สำหรับอาจารย์บริสุทธิ์ใจในสิ่งที่อาจารย์ทำ ก็คือหนึ่ง ต้มด้วยหยดด้วย มันไม่ได้มีน้ำมันมาใส่ก็ไม่ได้อวดอ้าง
ก็ไม่ได้อวดอ้างไม่ได้อยากจะเด่นจะดังอาจารย์ก็อยู่เกือบขี้คุกฟุกขี้เท่าของอาจารย์ไปวันๆเนี่ย อาจารย์ก็คนธรรมดานี่แหละ
ตามศาสตร์ความเชื่อของคนอีสานอาจารย์เรียนมาเนอะ
ก็เอาภาชนะอะไรตามที่เราร่ำเรียนมานี่แหละเออไปซ้อนขวัญเอามาคืนให้
ก็ว่าเขาก็ร้องไห้พ่อกับแม่เขาร้องไห้จะเป็นคนอื่น
เขาจะใจไหมทำอย่างเราไม่ทำได้ไงอาจารย์ทำ
ลมมันตีบ้านแล้วกระเบื้องมันหลุดหลายแผ่น
แล้วมันปล่อยลงมาใส่คนในบ้านแล้วอาจารย์ก็ตื่น
มันล่วงนึกว่ากิ่งไม้อะไรแต่มันเป็นกระเบื้อง
เราก็ว่าไม่ได้ถือว่าตัวเองเก่งหรอก
ถ้าเกิดเราช่วยได้สักนิดนึงบ้านเขาก็จะไม่พัง
เราก็ห้ามโบกไปโบกมาตามคำวิชาอาคม
มันก็อาจจะดูตลก แต่เราทำไปเพราะไม่ได้ไปโปรโมทให้ใครเห็น
ก็เรียนมาจริงเรียนมาทางนี้จริง
ไม่งั้นลมมันพัดกระบ้งกระเบื้องหลังคงหลังคาพังหมด

ทีนี้แม้มีเรื่องความเหลือเชื่อเหนือธรรมชาติแบบนี้

หมอปลาก็ให้ความเห็นนะบอกไอ้พ่นไฟอะไรแบบนี้
มันไม่มีผลได้ช่วยการรักษาไม่ได้ช่วยคนหายป่วยหรอก
มันทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็เท่านั้นเอง
พอเป็นความเชื่อนะบางคนเขาก็เสียเงินเสียทองกัน
เพราะเชื่อแล้วก็คิดว่ามันจะหายดีตามที่ตั้งใจเอาไว้
ส่วนเรื่องค่าครูหลักหมื่นหมอปลาก็บอกว่า

ถ้าจะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือจริงๆเอาลองฟังหมอปลานะคะ
มาก ถ้าเขาเก่งจริงนะครับ ตอนที่พายุเข้าต่างๆเนี่ย พวกมึงหายหัวไปไหนวะ ทำไมมึงไม่ปัดพายุไปล่ะ
แล้วคุณจะปล่อยให้น้ำท่วมหาพระแสงอะไร
มันก็แค่การเล่นมายกลหลอกคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเท่านั้น
พิธีกรรมพวกนี้ ไม่มีอะไร
อาศัยความเชื่อกับคนที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์พูดผีและปีศาจ
เพื่อหลอกเอาเงินเอาทองว่าโดนเข้าโดนของ
แล้วก็ทำพิธีมองให้มันดูน่าเชื่อถือแค่นั้น
แท้ที่จริงแล้วมันไม่มีผลอะไรเลย
คนเรานะครับ ถ้ามีวิชาจริง ๆ เนี่ย
ค่าครูจำเป็นไหม ไม่จำเป็นครับ
เพราะเนื่องจากว่าครูบาอาจารย์ที่เขาประสิทธิ์วิชามาให้เนี่ย
เขาต้องการให้เรามาช่วยคน
แต่การตั้งค่าครูเหล่านี้ มันเป็นการเบียดเบียนคนที่ เขาเดือดร้อน ของนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะฮะ แล้วแต่เพราะเขาก็ชี้แจงว่าเขาก็ไม่ได้เรียกเงินทุกคนก็แล้วแต่ใครอยากให้อะไรก้อนหินเขาก็รับ